คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขับรถรับส่งนักเรียน
แล้วก็ทางด้านของคุณครูคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
คนขับรถรับส่งนักเรียนศูนย์เด็กเล็กที่ขอนแก่น
นักเรียนหญิงเอาไว้ในรถเช้ายันเย็น
คุณผู้ชมสุดท้ายเสียชีวิตเลยครับ
น้ำลายฟูมปากแล้วก็เสียชีวิตในรถเลย
พ่อแม่ทำใจไม่ได้ครับบอกว่าจะเอาเรื่องถึงที่สุดเลยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
จากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อกัปตันน้อยเด็กชุมแพร
โพสต์ภาพนักเรียนหญิงน้ำลายฟูมปาก
อุจจาระปัสสาวะเรียราดทั้งตัวครับ
พร้อมข้อความระบุว่าลืมเด็กไว้ในรถเสียชีวิต
ก็น้องแยมศูนย์เด็กเล็กอบตห้วยม่วงครับ
ชาวเน็ตต่างเข้าไปแสดงความเสียใจจำนวนมากทีเดียว
พันธุ์ตำรวจโทสมควรชัยหงสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรภูผาม่านบอกว่า
ก็แจ้งความเอาผิดกับนางสาววิจิตราสุดคณาอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นคนขับรถคันดังกล่าวแล้วครับ
ในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โดยผู้ต้องหาก็ได้ประกันตัวออกไปในหลักทรัพย์จำนวนหนึ่งแสนบาทตั้งแต่เมื่อวาน
ตอนนี้กำลังสอบสวนพยานนะฮะแล้วก็สอบสวนทางด้านของแม่ของผู้เสียชีวิตด้วย
ส่วนสาเหตุที่ครูพี่เลี้ยงต้องมาขับรถรับส่งนักเรียนเองนั้นเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ย
รถรับส่งนักเรียนของศูนย์จอดซ่อมอยู่ครับ
ครูพี่เลี้ยงก็ใช้รถกระบะแคปซึ่งเป็นรถส่วนตัวนี่แหละไปขับเองรับส่งนักเรียนเอง
โดยมีเด็กหญิงประวินทราเข้พ่วงอายุห้าขวบนั่งอยู่ที่เบาะหน้ามากับข้างคนขับ
ส่วนที่แคปเนี่ยไม่มีคนนั่งและกระบะท้ายเนี่ยมีนักเรียนนั่งมาห้าคน
ผู้ปกครองของแม่เด็กของหนึ่งคนเนี่ยก็เดินทางมาที่ศูนย์ครูพี่เลี้ยงเองก็ลงจากรถปิดประตูเอาไว้
แล้วก็มีเด็กเนี่ยอ้อมมาด้านหลังกระบะนะฮะก็เดินอ้อมไปด้านหลังกระบะเพื่อเอาเด็กลงมาจนลืมไปว่าไม่ได้เอาเด็กที่นั่งที่เบาะหน้าลงมาด้วย
คือเอาแต่ข้างหลังลงแต่ข้างหน้าหนึ่งคนไม่ได้เอาลงกระทั่งเลิกเรียนผ่านไปยันเย็นไปดูที่รถ
จะไปส่งเด็กกลับบ้านไปเจอเด็กหญิงคนนี้อยู่ที่หน้ารถแล้วก็นั่งเสียชีวิตอยู่แล้วคุณผู้ชม
แม่ของเด็กที่เสียชีวิตบอกว่าทำใจไม่ได้แน่นอนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นยืนยันจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
เพราะว่าเกิดจากความประมาทของครูพี่เลี้ยงเอง
ขณะนี้ศพของน้องอยู่ที่บ้านรังเจริญตำบลห้วยม่วงที่อำเภอภูผาม่านก็จะมีการประกอบพิธีชาปนกิจในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับก็เสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะครับ